ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก็มีคิวที่จะอุ่นเครื่องสองนัดครับ
เดือนมีนาคมนี้ก็จะมาเก็บตัวกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ
แต่ก็ต้องดูการฝึกซ้อมด้วยทุกคนต้องพยายามพิสูจน์แล้วก็แสดงออกมาว่า
คู่ควรกับโอกาสหากไปการันตีว่าจะได้ลงทุกคน
อาจจะทำให้นักเตะเนี่ยรีแลกเกินไปนะครับ
เพราะว่าเป้าหมายนอกจากการจะให้โอกาสทุกคนแล้วเนี่ย
โน่ก็ยังมองว่าทีมชุดนี้เนี่ยเป็นทีมที่ผสมผสานที่ลงตัวนะครับ
มีนักเตะประสบการณ์สูงแล้วก็ดาวรุ่ง
กองหน้าไม่มีธีรสินแดงดาครับแต่ก็เป็นบทพิสูจน์ของคนที่เหลือนะครับ
ในการที่จะพยายามแสดงให้เห็นว่าพวกเขาคืออนาคตของทีมชาติไทยนะครับ
เดือนมีนาคมถึงเมษายนเลยครับทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะครับ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งนะครับแล้วก็จะเตะขออภัยขออภัยนะครับ
สัญญาณตั้งแต่เที่ยงคืนสิบนาทีแล้วก็จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
เข้ารายการเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็แต่จริงๆเนี่ยตีหนึ่งทั้งสองเกมนะครับ
แล้วก็ฟุตบอลหญิงโอลิปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็จะมีพบกับสิงคโปร์นะครับ
เตะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
ทำการจับสลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันวอเล็กบอล

ไฮไลท์คือวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง
ก็จะกลับมาแข่งขันที่นครราชศรีมานะครับ
ก็เป็นครั้งแรกในรอบสิบปีตั้งแต่ปีสองพัน
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเราก็เป็นแชมป์ด้วยนะครับผลการจับสลากทีมไทยครับ
ก็จะคัดเอาอันดับหนึ่งและอันดับสองนะครับผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบที่สองต่อไปนะครับ